จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา

แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคย
กับเราโอ้โหไทยแลนด์
สวัสดีค่ะตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
โอ้โหไทยแลนด์
อากาศเย็นหมอกหนาทิวเขาสุดสายตาแบบนี้

เชื่อเถอะค่ะว่าที่นี่ภาคใต้
แถมใต้สุดแดนสยาม
ใบตองมีป้ายมายืนยันเลยนะคะ
ที่นี่ก็คืออำเภอเบตงจังหวัดยะลา
และตอนนี้เวลาหกโมงกว่า
ใบตองยืนอยู่ที่จุดชมวิวทะเลหมอกไอเยาเวงค่ะ
ว่ากันว่าที่นี่นะคะมีทะเลหมอกตลอดทั้งปีเลยค่ะ

แล้วก็ทำให้มีอากาศเย็นนั่นเอง

ก็ทำให้เกิดเป็นหมอกสีขาวปกคลุมไปทั่ว

เพราะว่าเราต้องเดินทางจากตัวเมืองเบตง
เข้ามาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ

มาชิมขนมอร่อยที่เขาบอกว่า
สืบทอดสูตรกันมาเป็นร้อยปี

ของดีเมืองเบตง
อีกหนึ่งของดีถ้าเกิดว่าเรามาเบตงแล้ว

และเดี๋ยวใบตองจะมาคุยกับพี่เจ้าของร้านเป็นทายาทรุ่นที่สี่แล้วใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะพี่หงันนะคะ ทายาทรุ่นที่สี่แปลว่าต้องทำกันมาแบบเก่าแก่มากนานขนาดไหนแล้วเพราะพี่หงัน ใช่ค่ะ
ก็ตั้งแต่รุ่นแรกแรกเลยค่ะรุ่นรุ่นแรกคือเจ้าของบ้าน
พอรุ่นที่สองนี่ก็คือเป็นญาติของเจ้าของบ้าน
พอรุ่นที่สามก็คือคุณพ่อของหนูพอคุณพ่อเสร็จแล้วก็หนูเป็นรุ่นที่สี่อะค่ะ
ก็คือรุ่นที่สี่แล้ว เป็นร้อยปีเลยเหรอคะ ขายอยู่ บ้านที่นี่เหรอคะ ไม่เคยย้ายไปไหนเลย แล้วสูตรเด็ดเคล็ดลับของทางร้านเนี่ยคืออะไรคะ ใช่ค่ะ ใช่ เกือบร้อยปี ใช่ค่ะบ้านหลังนี้แหละค่ะ ไม่มีค่ะ
อ่าเฉาก๊วยของทางร้านเนี่ยมัน จะมีรสชาติที่เหนียวแล้วก็นุ่มลื่น ลูกค้าจะติดใจ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ในความเหนียว นุ่มที่ไม่ เหมือนที่อื่นนะคะ งั้นเดี๋ยวใบตองขอลองชิมหน่อยว่าเฉาก๊วยเบตงกมสี่เนี่ยเหนียวนุ่มสมคำล่ำลือหรือเปล่า
นี่ค่ะ เจ้าตัวดำๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะชิมแล้วค่ะ อืม มันไม่เหมือนเฉาก๊วยที่เคยทานที่อื่นจริงๆนะพี่หงัน เฉาก๊วยที่นี่นะคะ จะมีความนุ่ม แต่ ว่าไม่ไม่ ค่ะ ค่ะ

ความนุ่มแบบเคี้ยวง่ายแล้วก็ละมุนมาก กลิ่นน้ำเชื่อมก็หอมมากด้วยค่ะ โอ้โห รู้แล้วค่ะคุณผู้ชมว่าทำไมเฉาก๊วยที่นี่เนี่ยถึงอยู่มา ค่ะ ค่ะ
เฉาก๊วยที่นี่จะใช้ต้นเฉาก๊วยแห้งนำมาแช่น้ำต้มและคั้นน้ำจนได้น้ำดำแบบนี้
ก็เอาไปเคี่ยวจนข้นผสมกับสูตรลับอีกนิดหน่อยก็กลายเป็นเฉาก๊วยเนื้อเด้งรสชาติกลมกล่อมหอมหวานชวนกินจนกลายเป็นอาหารเด็ด
ที่ว่ากันว่าถ้ามาเบตงแล้วไม่ได้มากินเฉาก๊วยกมสี่
ก็เหมือนมาไม่ถึงเบตงเลยล่ะค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจทั้งไอหมอกและขนมอร่อยในตำนาน

มาไกลถึงเบตงทั้งทีต้องขอจัดเต็มค่ะ
ชมทะเลหมอกไปแล้วชมทะเลดอกไม้กันบ้าง
ที่นี่คือสวนไม้ดอกเมืองหนาวอำเภอเบตงจังหวัดยาลาค่ะ
ถ้าที่ไอเยาเวงเนี่ยมีทะเลหมอกให้ดูยาวตลอดทั้งปี
ที่นี่ก็จะมีดอกไม้เมืองหนาวให้ดูตลอดทั้งปีเช่นเดียวกันค่ะ
ดอกไม้เมืองหนาวสีสันสดใส
เพราะที่นี่เป็นหุบเขาอากาศเย็น
ปลูกดอกไม้เมืองหนาวได้ทั้งปีเลยค่ะ
ดอกก็ใหญ่และไม่เหี่ยวง่าย
ราคาดีจึงกลายเป็นสินค้าส่งออกไปตามหัวเมืองต่างทั่วภาคใต้เลยค่ะ
ตอนนี้ใบตองอยู่กับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเรา
ของไม้ดอกเมืองหนาวที่เบตงนี้นะคะ
ที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นที่เราปลูกไม้ดอกเมืองหนาว

นี่ครับที่เขาสู้รบต่อต้าน ประเทศมาเลเซียเป็นหลักนะครับ ค่ะ อืม
สุดท้ายเขาก็ได้เจรจากับรัฐบาลไทย
เพื่อที่จะมอบตัวเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบครับ
รัฐบาลก็ให้ พื้นที่ทำกิน

สร้างบ้านพักอาศัยให้ครัวเรือนละหนึ่งหลังนะครับ

แล้วทางเกษตรก็พาไปศึกษาดูงานที่เชียงใหม่

ท่านก็ได้มาทรงอักษรคำว่าว่านฟาเหยียน
ภาษาจีน ว่านฟาเหยิน ใช่ครับ ครับ

สวนหมื่นบุภา
ใหญ่ค่ะส่วนใหญ่ดอกไม้ที่ปลูกเนี่ย

ก็ส่วนใหญ่ที่ที่เราปลูกในแปลงเนาะ
ปลูกเพื่อการค้าก็มีดอกเบนจมาสครับ
ดอกเบนจมาสปลูกเพื่อการค้านี่คือเป็น

ตัดดอกเพื่อจำหน่ายในพื้นที่ภาคใต้

แล้วก็คือเราส่งไปที่หาดใหญ่หาดใหญ่ก็กระจายไปทั่วภาคใต้ครับ
ก็คือเป็นแหล่งปลูกดอกไม้รายใหญ่ของภาคใต้
ที่ส่งขายทั่วทั้งภาคเลย

แล้วที่นี่นี้มีการเปิดรองรับนักท่องเที่ยวยังไงบ้างช่วงไหนบ้างคะ
ก็ที่นี่เปิด ทุกวันครับ

โมงเช้าถึงหกโมงเย็น
นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเที่ยวชมมาถ่ายภาพ

ครับมีบริการห้องพักตอนนี้มีอยู่เจ็ดสิบกว่าห้องครับ
รองรับได้ประมาณสองร้อยคน
ค่ะ ก็สามารถเปิดให้เที่ยวชมได้ตลอดทั้งปี
อย่างที่บอกว่าที่นี่ก็มีไม้เมืองหนาว
ขึ้นแบบนี้ทั้งปีเลย ใช่ครับ
ผู้ใหญ่คะตรงนี้เป็นบริเวณที่จำหน่ายดอกไม้ด้วยเหรอคะ

สำหรับผู้ที่มาเที่ยวชมเห็นแล้วดอกไม้มีความสวยงาม
แล้วก็ซื้อกลับไปปลูกที่บ้านครับ

มีครับมีจำหน่ายเป็นกระถางครับ
แล้วก็มีเบญจมาศญี่ปุ่นครับ

ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวชมแล้วอยากจะได้ดอกไม้เมืองหนาวกลับไป

และที่นี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งที่ในอำเภอเบตงจังหวัดยาลา

อย่าลืมแวะมานะคะที่สวนดอกไม้เมืองหนาวค่ะ
เพราะว่ามีดอกไม้สวยให้ดูกันยาวตลอดทั้งปีเลย
วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่มากนะคะ
เดี๋ยวใบตองขออนุญาตเดินเลือกซื้อดอกไม้

ระยะทางพันกว่ากิโลเมตรจากกรุงเทพถึงเบตง
คงเป็นระยะทางที่ไกลมาก
จนทำให้เรานึกไม่ถึงว่า

ถ้ามีโอกาสลองมาสักครั้งเถอะค่ะ

เบตงจะเป็นอีกเมืองหนึ่ง
ที่อยู่ในความทรงจำของคุณตลอดไป

ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา

โอ้โหกันต่อแค่รอสักครู่
ใบตองจะพาไปชมการทำเกษตรพื้นที่สูง

ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา

และปลาจีนตัวโตสักครู่ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป